เดินไปร่วมการแสดงออกในครั้งนี้ครับ
เพราะว่าเราเห็นความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น

เราอยู่ในสังคมด้วยกัน
เราต้องทำอะไรตอบแทนสังคม
ไม่อยากให้คนคิดของมาเรียในรูปภาพแบบว่า
นางงามเราต้องแบบเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยในรูปแบบนั้น
เรียเป็นมนุษย์หนึ่งคนค่ะ

ไม่มี topic ไหนที่ไม่สามารถคุยได้
คุณพ่อบอกว่าเอิ่มก่อนอายุ สิบแปด ทุกอย่างที่อยู่ใน

อยู่ในบ้านนี้ก็อยู่กับกฎของของคุณพ่อ
กฎหนึ่งอย่างเช่นเป็นห้ามเจาะหูก่อนอายุ

ใช่ค่ะ แล้วตอนนั้นอเมริก็ทำงานในวงการตั้งแต่
แต่ใส่ไม่ได้ ก็เลยถามคุณพ่อแบบอืม listen แบบ
เราอยากจะเจาะหูเพราะว่าใช้เพื่องาน
ว่าจากหูมันมีผลอะไรบ้าง แล้วต้องดูแลมันยังไง
เราก็เลยไปดูว่าแบบโอเค เราสามารถเจาะได้ที่โรงพยาบาลนี้นะ
อาจจะอักเสบได้แต่เราต้องดูแลแบบนี้แบบนี้
คุณพ่อก็เลยเห็นว่าโอเคเราเข้าใจมันแล้ว อืม
เขาก็เลยยอม ทุกอย่างมีเหตุมีผลอะ
ไม่ใช่ทุกอย่างแบบขาวดำ ทุกอย่างมันสามารถคุยกันได้ ครับ
สำหรับในครอบครัวเป็นแบบนี้ในห้องเรียนคุณเป็นเป็นเด็กไทย

เช่นยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยสิฮะ ตอนเด็กๆเป็นยังไงบ้างอืม อ่า
มีครั้งหนึ่งค่ะ ห้องเรียนไทยของมาริยา

แล้วเราไม่เคยมีแบบการยืนขึ้นเคารพคุณครู
ตอนครูไทยคนใหม่เขาเดินเข้ามา ในห้องเรียนไทยนั้น ครับ
เขาบอกว่าเด็กทุกคนยืนขึ้น
แล้วเราแบบไม่เข้าใจทำไมเราต้องยืนขึ้น

คุณครูบอกว่ายืนขึ้นเคารพคุณครู

เราจะยืนเคารพคุณครูทำไม ถ้าคุณครูไม่เคารพพวกเรา
แล้วคือแบบอันนี้เป็นอะไรที่แบบโอ้แบบ
สำหรับครูไทยคนนั้นอะเขาเศร้ามาก
แล้วเมียถ้ากลับไปเราก็อยากจะแบบกลับไปพูดพูดใหม่
เพราะว่ารู้สึกว่ามันเจ็บใจไปหน่อย
แต่ว่าคุณครูหลังจากวันนั้นคือแบบเปลี่ยนพฤติกรรมเลยค่ะ อ่า
เขาแบบว่ายอมที่จะฟังพวกเราอะ
แล้วหลังจากนั้นเราเคารพคุณครูจริง
เพราะเราเห็นว่าคุณครูคนนั้นเคารพพวกเรา
แมวก็เลยต้องขอบคุณคุณครูคนนี้มาก ๆ เลยที่แบบว่าเปิดเปิดมุมมองของเขา
เขาถูกเลี้ยงมาแบบนั้นไม่ได้เป็นความผิดของเขา

แต่เมื่อเราไปตอบโต้กับเขาเขาฟังเรา
เพราะฉะนั้นเรามีเส้นในการแสดงออก ค่ะ

มีเส้นคิดว่าเส้นนั้นคือเส้นของความเคารพนั่นแหละ อ่า
คือเราสามารถบอกความคิดเราได้
แต่มันมี way อะ ให้มันสร้างสรรค์ ครับ

แต่เราคิดว่าคนไทยทุกคนก็มีคำถามแหละ
มันเป็นแค่บางห้องเรียนที่ไม่สามารถถามคำถาม อ่า
แต่สำหรับมาริยาทุกคำถามอยากฟังคำตอบ

งั้นเราจะถามไปทำไมอะถ้าเราไม่อยากรู้คำตอบ ครับ
ย้อนกลับไปเราจะกลายเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกหรือเด็กติ๋มติ๋ม

แต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าแบบตอนเด็กเลยอะกล้าแสดงออกมากกว่า
ตอนยิ่งโตยิ่งไม่กล้า
คิดว่าเป็นสังคมด้วยและแบบ media ต่างๆ
ทำให้เราแบบว่าเริ่มแบบ ระแวงคิดถึงตัวเองว่าแบบเฮ้ยแบบ
อย่างเช่นใช่ไหมคะ แค่เรื่อง physical เรื่องภายนอก ครับ
แบบตอนมาริยาเริ่มแบบประมาณอายุ แปด ขวบถึง สิบห้า สิบหก อะ
กำลังยืดอยู่พอดีค่ะ แล้วแบบอายมากเพราะเราผูเอ่อ ผอมสูง

เราก็เลยเริ่มแบบเงียบมากขึ้น ครับ
อยู่ในห้องเรียนเราก็ขยันเรียนเราสามารถแบบแสดงออกในการเรียนของเรา
แต่ว่าไงด้านแบบพูดคุยหรือว่าแสดงท่าทางอารมณ์เราก็ยิ่งแบบไม่กล้ามากขึ้น ค่ะ
จนกว่าปีนี้ค่ะตอนอายุยี่สิบแปดอะถึงเริ่มแบบรู้สึกโอเคกับตัวเราเอง
เข้าใจภูมิใจในตัวเรา เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากกว่านี้อะ
คือถ้าเรารู้สึกว่าเราผอมไป ตอนนั้นมันเป็นเพราะว่าทุกอย่างรอบข้างเราบอกว่าเราผอมไป อ่า
เราพยายามดูแลสุขภาพของตัวเอง เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง ไปแคร์ทำไม คนอื่นคิด เขาไม่รู้เรื่องจริงของเรา
แต่ว่าเราไม่ต้องแบบโกหกอะ คือถ้าใครถามว่าแบบเฮ้ยแบบเราอันนี้ไหมอันนี้ไหมก็บอกตามตรงอะแต่แบบเราไม่ต้องทำให้เขารู้สึกเจ็บแค่เราแคร์อะ เราก็พูดสิ อ่าอ่าอ่าอ่า ค่ะ
อะไรคือเหตุผลในการตัดสินใจเดินไปร่วมการแสดงออกในครั้งนี้ครับ
สำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยมาริยาให้
ความสำคัญหรือว่าเห็นความหวังอะไรในตัวเขาบ้างในปัจจุบัน
รู้สึกว่าแบบหืมเด็กสมัยนี้มีพลังมาก ๆ เขามีเหตุผลมาก ๆ ที่เขาออกมาพูดออกมาเรียกร้อง เขาออกมาพูดและเรียกร้องแบบมีเหตุผล อืม อืม

พลเมืองอีกหนึ่งคน เราเป็นพลโลก คนหนึ่ง เราก็ต้องมีพื้นที่บนโลกใบนี้ด้วย อืม ครับ
สนใจเรื่องเกี่ยวกับสังคมสนใจที่จะเล่นการเมืองอะไรบ้างไหมมาริยา
เพราะว่าดูสถานการณ์ที่เมืองไทยและทั่วโลกแหละ
การเมืองเป็นอะไรที่มันดูเครียดมาก
ไม่รู้มีความไม่จริงใจระดับหนึ่งในสิ่งที่เราเห็น

ไม่สามารถอยู่รอดกับ การเมืองที่ประเทศไทย อืม
มาริยามาอยู่พักผมมาอยู่พักฉันสิ
สนใจไหมคะนี่มาจีบสนใจไหมจะตอบเขาว่าอะไร
จีบได้ค่ะ แต่ว่าเรากำลังทำในสิ่งที่เราเชื่ออยู่
เราอยากจะมุ่งหน้ากับการแบบช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม

คิดว่าเราก็สามารถมีอิทธิพลในหลาย ๆ ด้านได้

คิดว่าสิ่งแวดล้อมเป็นอะไรที่ถูก เก็บไว้เบื้องหลัง
ในการของใช้ชีวิตประจำวันโดยเฉพาะของคนในเมืองค่ะ

เช่นสมมตินะเนี่ยพรุงพรังมา สิ่ง คอนเซปต์มันคืออะไรครับมาริยา ค่ะ อ่า
เราต้องเก็บขยะของเราประมาณ สิบสี่ วัน แล้วแต่คนที่อยากจะร่วมค่ะ อ่า

จะได้เข้าใจตัวเองว่าเราอะเป็นผู้บริโภคแบบไหน

ได้เข้าใจว่าแบบเราเราใช้ของอะไรบ้าง
มีแบบไหนบ้างมีประเภทไหนบ้าง

ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจตัวเองมากขึ้น
เมื่อเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเราใช้อะไรยังไง
เราสามารถต่อได้เราสามารถรู้ว่าโอเคเราควรทำอะไรต่อ

คนที่จะอยู่เคียงข้างเราก็ต้องต้องไปในเส้นทางเดียวกันแหละ

ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ชอบกันแล้วเราไม่ได้รักกันแล้ว
เราแค่ไปคนละฝั่งกัน หรือว่าไปคนละด้านกัน
มีความสนใจคนละอย่าง มีชีวิตที่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลง

ทุกอย่างมันแบบความรักตอนมันจบมันมันก็จะมีความเจ็บปวดแหละ

สวยอย่างนี้ยังอกหักกี่รอบเนี่ย น่าจะ อืมสัก สามสี่ห้ารอบแหละ มาริ

ยาภูเลิศลาภคุณนี่อกหักมา สามสิบ

ความเปลี่ยนแปลงมันยาก อืมอืมแต่มันก็เกิดขึ้นแหละ ในชีวิตนี้ ครับ อืม
องค์ประกอบความรักของมาริยาคืออะไรบ้างคะ
เราต้องพร้อมสู้ในหลายเรื่องเหมือนกัน มันต้องต้องส่งเสริมกันนะคะ อ่า อ่า
เราสามารถรักทุกคนที่เราเจอได้ มีย่าเชื่อนะคะว่าเราสามารถรักทุกคนได้ ครับ
ถ้าคุณมีลูกคุณจะเลี้ยงลูกแบบไหนเลี้ยงแบบที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงคุณมา
ใช่ค่ะ เพราะเราก็จะเรียนรู้ไปด้วย บางทีแบบอย่างเช่นแบบตอนอืมได้เล่นกับลูกของพี่ชายค่ะ
บางทีเขาสอนเราบางอย่างหรือเขาตั้งคำถามบางอย่างที่ว่าเออว่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ

เพราะฉะนั้นอนาคต สาม ปี ห้า ปีเราจะเห็นมาริยาในรูปแบบไหนบ้างคะหลังจากนี้ Who knows?
ไม่รู้เลยเหรอ อาจจะเข้าไปอยู่ในป่าแล้วแบบ ยิ่งโตแล้วยิ่งแบบอยากอยู่กับธรรมชาติมากขึ้น จริงเหรอ อ่า
คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะจะไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าใหม่ จะใส่ เท่าที่มีอยู่ ค่ะ
แต่ว่ามาริยาต้องยอมรับว่ามาริยามีเสื้อผ้าเยอะมาก ตั้งแต่แบบมาริยาอายุแบบน้อยๆอะเราก็มีเสื้อผ้าเยอะมาก
ถ่ายแบบด้วยอะไรด้วยค่ะ เราก็รู้สึกแบบเรามีพอแล้ว อืมบางทีเราก็อยากจะซื้อบางอย่าง อ่าอ่าอ่า อืม อืม
แต่ว่าเราแค่ต้องคิดก่อนอะว่าแบบมันจำเป็นจริงๆไหมเราสามารถหามือสองไหมหรือเราสามารถแบบแลกเปลี่ยนกับคนอื่นไหม อืม
เราไม่สามารถแบบเราอยู่ในสังคมเนี่ย เราไม่สามารถแบบว่าฉีกจากสังคม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ณตอนนี้

มาริยาออกรายการเราไม่ค่อยเห็นมาริยาในลุคนี้เท่าไหร่ฮะมีความเข้าใจมาริยาประเภทไหนที่อยากพูดและพี่ไม่ได้ถามเชิญเลยค่ะสำหรับคนผู้ ชมอืม
ก็พี่ถามรอบคอบมากเลยนะคะ อืม

อาจจะมีแบบว่า ทำไมเป็นคนง่ายๆค่ะ สามารถมาพูดคุยกับเราได้ ครับ อืม อื
เราพร้อมที่จะฟังเหตุผล เราพร้อมที่จะฟังความคิดที่แตกต่างกัน ไม่อยากเห็น
เราต้องแบบเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยในรูปแบบนั้น อืม
แต่ว่าเราพยายามทำดีที่สุดของเรา
อย่าถือสาเลยนะคะ ถ้าเราแบบว่านั่งแบบไม่แคร์หรือว่าใส่แบบดูแบบ
ละแบบแต่ละอย่างของคนที่ฟังอยู่

แต่ว่าเราจะพยายามทำดีที่สุด

เรา